เห็นไหมไม่คิดเลยว่าจะได้ยินคำว่า
เห่าหาพ่องจากปากรถเมย์คนหนึ่งนิดในรายการทีวี
แต่ต้องดูต่อไปนะกัญชัยตามด้วย
ถึงตัวเฮียนะก็คือเป็นสัตว์ไง เราก็อ่านตามข่าวเหมือนกันนะ

คือนอนไม่หลับมั้งไอ้เจี๊ยบ

ครับนายเมื่อคืนยับครับนายโดนไปสี่หนึ่งไง
อยากพูดเรื่องนี้กับพี่เจี๊ยบแน่เลย

แรกว่าไม่นับแมทในเมืองไทยไม่ไม่
โอ้โหสี่หนึ่ง

แหมพี่หนูไม่ตั้งใจแบบว่ารอเลยนะเนี่ย

เนี่ยแต่ละคนนะอยู่รอบตัวผมมันน่ากลัว
ชื่อเสียงอีเจี๊ยบอย่างนี้อีมดอย่างนี้
ตายอีบ้าอย่าเอาเกี่ยวข้อง ฉัน เนี่ยอยู่กับเธอกลัวกว่าอีกอีบ้า ชื่อเป็น สัตว์เนี่ยชื่อเป็นสัตว์เนี่ยน่ากลัว อีบ้าอยู่กับอีหนุ่มนี่แหละน่ากลัวสุด
เจี๊ยบเรียบด่วนกับอีมดลาดพร้าวสองคนนี้ป่วนป่วนพอๆกัน พี่มีชื่อใหม่แล้วเหรอ กัญชัยนี่แหละ
แสบสุดผีบ้าสุดอุ้ยตายแว้งได้อย่าล้มล้มปุ๊บหนุ่มนี่ไงหนู
อุ้ยเดี๋ยวแหวนเดี๋ยวแหวนเป็นรอยเดี๋ยวแหวน สด ข่าวใส่ไข่ ใหม่ ให้เยอะ